พี่ฝน

เพราะยิมนาสติกลีลาเก่าน่าจะเป็นแบบนี้

หนึ่ง สอง สาม
ม สี่ ห้า หก แถม เฮ้ยแถม

ตัว ฮะ นะ ไปเถอะ
เดี๋ยวก่อน บอกเขาก่อน อยู่ก่อน

แต่ที่ทำทุกอย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไรเลย

อันนี้สุ่มไปแล้วเรียบร้อยของ
ของแล้วเขาไม่เห็นมีของ เขาเรียกว่าบ้านนกเล็ก

ไม่งั้นฟันเจาะหน้า แน่ โอ้ โห

พร้อมอุปกรณ์ราคาไม่แพง

ครับผม ถ้าใครโกหกขอให้บ้านไฟไหม้

เอาล่ะพี่ฝนนี่คือกรงสัตว์ค่ะทั้งสามแบบค่ะพี่

เพราะว่าอันนี้ก็เคยเคยซื้อเหมือนกัน

น่าจะน่าจะมีราคาอยู่เพราะเป็นพลาสติกนะ

อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนพวกไม้องไม้อัด

เดานะเดานะคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้
จะเฉลยที่กรงหนูแฮมสเตอร์เล็กที่พี่ฝนไม่ได้เลือก
ราคาตั้งต้นของกรงสัตว์อยู่ที่
หนึ่งร้อยแปดสิบ ถือว่าไม่แพงนะเนี่ย
และเป๊กจะเฉลย ที่บ้านนกเล็กที่พี่ ฝนเลือก ไม่ทันมันเป็นกรงเล็กไงคะ

ถูกกว่าถูกกว่า

เก้าสิบห้าบาท แต่
เราจะต้องมาจบกันที่สุ่มไก่ใหญ่

แต่มันเป็นไม้ว่าไปล้วงอะไรขนาดนั้นล่ะโอ้โห

อะ พี่ตี นี่ไงอ๋อโถ

แต่รู้สึกว่าอันนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แล้วครับ นี่ผมบอกให้ นี่เปิดนี่ ไหนไก่ไม่มี พี่เรา เราจะทำยังไงได้ เฮ้ยเดี๋ยวไก่ปูนออกมานะพี่ ราคาด้วย
พี่มองไม่เห็นไก่อยู่เนี่ย จริงเหรอ ไหนอะ เอาที่ออกมาก่อน ออกมาก่อน ไปไปแล้วอะ ไปแล้วเหรอ พี่ปล่อยไก่ไว้อายไหมปล่อยไก่เลย พี่ไม่อยากจะพูดนะว่าพวกเธอสองคน มากไม่อยากจะพูด พี่พูดมา

คาสุ่มไก่ใหญ่

เลยค่ะพี่ฝนของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของ
ที่จะมาให้เลือก มาค่ะ มาแล้วจ้าส่งแทบไม่ทัน นี่ไงมาแล้วคุณตี อื้อหื อ อะไรครับ
เมื่อใกล้เงินแสนโจทย์คำถามของเราก็ต้องยากขึ้นสักหน่อยล่ะครับ
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อ
แต่ตอนนี้เรามีคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
ใครรู้เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
พิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติจังหวัดเชียงใหม่
พิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติพัทยา
พิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติกรุงเทพมหานคร
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดแล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกันทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
เอ้าแล้วพี่เบิร์ดยังไงไปสนิทสนมกันยังไงพี่
โตมาด้วยกันเลยตำรวจในเพื่อนกัน

โอ้โห